เหตุการณ์นี้ก็เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
มีผู้ชายคนนึงเขาขับกระบะแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเหมือนกับเป็นตู้แช่แข็ง
ปรากฏว่าหลับใน แล้วรถก็พลิกคว่ำดูสภาพรถแล้วน่าตกใจมาก ค่ะ
แต่ต้องบอกเลยว่าคนขับรถไม่เป็นอะไรเลยไม่มีแม้แต่รอยถลอกเลยแม้แต่น้อย
นิดเดียวก็ไม่มีเหรอคะ โอ้ ไม่เป็นไรเลยอะ จนต้องถามว่า
ทำไมอะทำไมไม่เป็นอะไรเลยอะเนี่ย เขาบอกเขามีกุมาร นี่คนขับรถ
ได้มาจากวัดดังในจังหวัดสตูนคุ้มครองเขาเนี่ยนะคะคนขับรถดูสิ
ยังยิ้มแย้มยังอะไรได้อะ เดี๋ยวเขาจะเอากุมารมาให้ดูค่ะ
คือเป็นเป็นตัวเด็กเหรอ เป็นแบบเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะลองดูนะ
นี่ บอกว่าเนี่ยแหละคุ้มครอง เมื่อช่วงกลางดึกนะคะ
ทางตำรวจสพเมืองพัทธลุงกู้ภัยพัทธลุงไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ค่ะ
ถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้นช่วงโค้งบ้านท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะ
กระบะคันนี้โตโยต้าสีขาวตอนครึ่งด้านหลังเป็นตู้แช่แข็ง
ตะแคงเอียงข้างแบบนี้ค่ะอยู่กลางถนนเลย
รถด้านหน้ามีร่องรอยชนแล้วก็เสียหายเยอะมากฝากระโปรงหน้ารถฝั่งซ้ายคือฉีกขาด
ชิ้นส่วนกระเด็นหลุดออกมาค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ต้องโอ้โหกว่าจะดึงรถให้กลับมาอยู่ในสภาพปกติ
แล้วก็ลากออกไปไม่ให้กีดขวางการจราจรเนี่ยนะคือยากลำบากเลยนะคะ
คนขับค่ะนายชนะชัยสาแก้วอายุสามสิบสาม
หลังจากประสบอุบัติเหตุเปิดประตูรถเดินลงมาจากรถ
ยิ้มได้คือไม่มีแผลไม่มีรอยถลอก
ไม่มีอะไรก็ยืนรอให้การกับตำรวจแล้วก็เล่าว่า
เดินทางกลับจากส่งของที่จังหวัดสตูนค่ะกำลังจะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพค่ะ
มาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้วูบหลับในรถเสียหลัก
ไปชนกับป้ายบอกทางเป็นทางโค้งพอดี
แล้วรถก็เลยถลายพลิกคว่ำไปตะแคงอยู่กลางถนน
ไม่บาดเจ็บอะไรเลยนะคะ นายชนะชัยก็เลยบอกว่า
เชื่อว่าที่รอดมาได้เพราะกุมารทอง
ได้มาจากวัดชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูน
แล้วก็เอามาบูชาไว้เป็นประจำอยู่ที่รถเลย
ห้อยไว้ที่คอเสื้อด้วยก็เลยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุค่ะ เลี้ยงน้องกุมารไว้ฮะ ครับผม อ๋อเลี้ยงน้องกุมารไว้ด้วย อ๋อ คาดว่าน้องกุมารคงจะช่วยนะ คาดว่า เลี้ยงไว้หน้ารถเหรอครับ เอาห้อยไว้เอาเอาห้อยเอาห้อยไว้แต่ว่าเอาถอดไว้
นี่ค่ะก็เลยบอกว่าปกติก็ห้อยเอาไว้ที่คอ
แต่ทุกครั้งที่ขับรถก็จะใส่เอาไว้ที่รถคือไว้หน้ารถ
ก็เป็นความเชื่อของเขานะเป็นความเชื่อของคนขับ